ที่นครศรีธรรมราชที่มีลูกชายเสพยาเสพติด
เอามีดพระฟันพ่อตัวเองจนเสียชีวิต
แล้วก็ตอนแรกไปหลบไปนั่งอยู่ที่ม้าหิน
แต่สุดท้ายรวบตัวได้แล้วไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่
วบตัวลูกชายที่ก่อเหตุเอามีดฟันพ่อจนเสียชีวิตนะคะ
นี่ค่ะตอนที่ไปจับตัวเนี่ยนะตัวลูกชายเนี่ย
ยังอ้างว่าแค่ทะเลาะกันเฉยและไม่รู้ว่าพ่อตายแล้ว
คิดว่าพ่อแค่บาดเจ็บทำหน้าตกใจแบบนั้น
แต่สิ่งที่ลูกชายทำคือเอามีดพระฟันหัวพ่อ
แล้วคิดว่าพ่อท่านจะรอดเหรอคะ
พอพอคนบอกพ่อตายแล้วฮะ ทำท่าตกใจ
ก็ไม่รู้ว่าตกใจจริงหรือยังไงแต่สิ่งที่ทำไปมันโห
เนี่ยค่ะ นี่ต้องไปล้อมจับกันเนี่ย
นายสมบูรณดาราโชธหรือในเฉดอายุยี่สิบแปดนะคะ

ฆ่าพ่อแท้ของตัวเองนะคะคุณพ่อโบนดาราโชธอายุ
คุณพ่อเนี่ยมีอาชีพปลูกต้นขาส่งขายในตลาด
ตัวในเฉดพอถูกจับก็ให้การวกวน
บอกว่าไม่ได้ฆ่าพ่อนะทำตาโตสิ

หรือแค่ไปโดนตัวไหนมา
ไม่รู้บอกแค่ทะเลาะกับพ่อเฉยไม่คิดว่าพ่อตายโอ้โห
แล้วก็พูดจาแบบวกไปวนมาวกไปวนมามาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในซอยพิทักษ์ดารา
หมู่สองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
ที่เกิดเหตุพบในโบนคุณพ่อเนี่ยนะคะ
นอนฟุบคว่ำหน้าอยู่กับพื้นบ้าน
ใส่ผ้าสโรงผืนเดียวเลยไม่ใส่เสื้อ

ทำให้ได้ข้อมูลมาว่าพ่อลูกคู่นี้ทะเลาะกันบ่อยจริง
ก็ญาติญาติก็รู้คนในหมู่บ้านก็รู้ว่าพ่อลูกคู่นี้ทะเลาะกันเป็นประจำ

หลังจากตัวลูกชายตัวในเฉดน่ะ

พ่อก็บ่นบอกว่าทำไมไม่ช่วยทำการทำงานเลย
แน่นอนพ่อก็ต้องบ่นก็ต้องเตือนลูกอะนะ

กลายเป็นโอ้โหคว่างปลาข้าวของในบ้าน
เท่านั้นไม่พอไปหยิบมีดพระ มาฟันเข้าหัวพ่อค่ะ
แล้วก็เดินไปนอนที่ม้าหินอ่อน
หน้าร้านในหมู่บ้าน
หลังจากบ้านที่เกิดเหตุไปกิโลนึงไปนอนอยู่แบบเนี้ยครับ

เจ้าหน้าที่มาก็บอกว่าอ๋อผมแค่ทะเลาะกับ

ตกใจเลยโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ไปที่พื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ

ญาติได้เคลื่อนศพของในโบนที่เสียชีวิต

เพื่อทำพิธีฝังตามหลักของศาสนาอิสลามนะครับ
มีน้องสาวนะฮะที่อายุห้าสิบปีน้องสาวของในโบนบอกว่า
ก่อนหน้านี้พี่ชายกับลูกชายเนี่ยก็มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อย
เรื่องที่ พ่อดุด่าลูกไม่ช่วยทำงานหาเงิน
งานบ้านก็ไม่ช่วยเอาแต่เที่ยวเตร

แต่ก็ไม่เคยเห็นถึงขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายกันนะ
อย่างมากก็มีการดุด่ากันแต่ครั้งนี้มันรุนแรงหนักมาก

น้องสาวบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันนะครับ
แล้วเสียงดังโครมคลามผิดปกติก่อนที่เสียงจะเงียบหายไป
ก็เลยไปดูไปถึงก็ถามหลานชายว่าเกิดอะไรขึ้น
หลานตอบกลับมาว่าจะฆ่าพ่อให้ตายจะเหยียบให้ตาย
แล้วเดี๋ยวจะควักลูกตาออกด้วยนี่ฮะที่น้าไปถามนะ
นายคนนี้บอกอย่างนี้เลยครับบอกจะฆ่าพ่อให้ตาย
เหยียบให้ตายแล้วควักลูกตาออกด้วย
ทีแรกคิดว่าหลานเนี่ยพูดไปเพราะโมโห
ตอนที่ไปนอนอยู่ที่ม้าหินอ่อนหน้าบ้านตอนที่ไปเจอว่าเอ๊ะอะไรโครมคลามโครมคลาม
แต่พอเดินเข้าไปถึงในบ้านตกใจครับเพราะว่าร่างของพี่ชาย
ถูกหลานใช้มีดฟันจนศีรษะเนี่ย เละเลยอะ เสียชีวิตอยู่ในบ้านอะนะ
เธอบอกเธอเสียใจมากไม่รู้จะทำยังไงจะโกรธหลาน
ก็กลัวพี่ชายจะนอนตายตาไม่หลับเพราะพี่ชายรักลูกคนนี้มาก
แม้จะทะเลาะกันบ่อยก็ตามเพราะว่ามีกันแค่สองคนพ่อลูก
แต่หลานชายก็เป็นคนที่ติดยาเสพติดอย่างหนักติดยาบ้ามาก
ติดถึงขั้นที่ว่าหลอน เนี่ยเห็นไหม อ๋อ แล้วนี่คือ ยังเมาอยู่ไหมคะหรือยัง ไงคะ นั่น น่ะสิ
น้าบอกว่าหลานชายนี่ติดยาบ้าจนหลอนอะ ตำรวจบอกยังเมายาอยู่เลยอะ เนี่ย
คือน้าสาวบอกว่า ถ้าหลานได้สติแล้วรู้ว่าฆ่าพ่อตัวเองตายเนี่ยนะ
ก็คงจะตกใจแหละนะ คงจะอยากไปลาพ่อครั้งสุดท้ายแต่ก็คงทำไม่ได้แล้วล่ะ
เพราะว่าตอนนี้ถูกจับไปแล้วแล้วตามหลักของศาสนาอิสลาม
การด่าการทำร้ายพ่อแม่นะ ถือว่าเป็นบาปสูงสุดเลยนะอย่าว่าแต่ฆ่าเลยนะ
แต่นี่หลานชายตัวเองถึงขั้นฆ่าพ่อตัวเองเนี่ยมันบาปหนักมากแล้วก็ต้องถูกชาวบ้านเนี่ยประนาม
เดี๋ยวจะไปเหยียบให้ตายเลยเหยียบแล้วก็ฟักลูกตาเลยมันพูดแบบนี้
แต่พี่พี่นึกว่ามันไม่ทำพี่ก็เลยมายืนตรงนี้พี่ก็ถามว่าเช็ดมึงทำพ่อมึงใช่ไหม
มันว่าเออมันว่าแล้วพี่ว่ามึงทำทำไมมันว่าเออ ป้องกันตัวตอนไตเต็กมามันว่างี้
มันไม่กลัวมันว่ากลัวทำไมอะเนี่ยไตเต็กมันว่าวีวอวีวอนี่ไม่ใช่ตำรวจ
มันว่าเออมันรู้มันยังยืนอยู่เลยแต่เต๊กมาแต่พี่ก็บอกแต่เต๊กว่าอย่าไป
เพราะเขามีอาวุธอยู่น้องคนนี้ทำได้ ทำได้ทุกอย่าง ขออย่างเดียว ให้ไปให้สบาย
แค่นั้นแหละถ้าเลิกได้ นะยินดี นะรับหมด นี่ขนาดนี่ขนาดติดคุกก็จะไปเยี่ยม

ตามหลักศาสนาไปแล้วนะครับส่วนภรรยาชื่อว่านางสมคิต
อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นอดีตภรรยานะครับแล้วก็เป็นแม่ของคนก่อเหตุอะนะ
เขาแยกกันอยู่แล้วนะครับ ยอมรับว่าได้หนีออกไป เมื่อเจ็ดเดือนที่แล้ว
เพราะตอนนั้นรับไม่ได้ที่ต้องเห็นพ่อกับลูกเนี่ยทะเลาะกัน
แม่เนี่ยหนีออกจากบ้านไปเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วนะครับแล้วผู้ตายเองพอทะเลาะกับลูก
ก็ชอบพานมาทะเลาะกับเมียเธอก็เลยไม่ไหวก็เลยต้องออกไปจากบ้าน
ส่วนลูกชาย แม่บอกว่ารู้ว่าเสพยาเสพติดเคยเตือนแล้วแต่ลูกไม่ฟัง
ก็ไม่รู้จะทำยังไงจากนี้ไป ลูกนี่ก็ต้องปล่อยรับโทษทางกฎหมาย
ชดใช้กรรมในสิ่งที่ทำลงไป แล้วก็จะไม่ไปประกันตัวด้วย
ด้านหลานสาวของผู้ตายค่ะนางสาวพรทิตาเทพจิตอายุสิบห้าปี
ก็บอกว่าที่ผ่านมาเวลาได้ยินเสียงพ่อลูกคู่นี้ทะเลาะกันเนี่ยนะคะ
ไม่มีใครกล้าไปยุ่งเลยเพราะว่ากลัวจะถูกทำร้ายไปด้วย
ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวผู้ตายที่มีศักดิ์เป็นลุงของเธอค่ะ
ก็ เธอก็ไปซื้อข้าวซื้อยาให้
ก็ต้องรีบวางใส่จานให้รีบป้อนแล้วรีบกลับ
เพราะกลัวเพราะกลัวคนก่อเหตุอะ
ส่วนตัวก็อยากให้ยาเสพติดหมดไปจากประเทศนี้สักทีได้ไหม
เพราะถ้าไม่ใช่ฤทธิ์ของยาเสพติดมันคงไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้
เพราะจริงแล้วพ่อลูกเขาก็รักกันนะคะ

เมื่อคืนนั่นแหละตำรวจบอกว่าโผล่เสียแล้ว
เขาก็จะเมายาแหละแต่เขาก็จะทะเลาะกันเอง
ปกติของเขาเป็นประจำก็จะเมายาเลยทะเลาะกันเอง
ก็คือเมาทั้งคู่เหรอ?

เอาข้าวมาให้กินแล้วให้กินยาแล้วหลังจากนั้นหนุ่ยก็กลับบ้านหนุ่ยหนุ่ยไม่
อยู่แบบนานนานนี่กลัวใช่ไหมเข้าใจไหมคำว่าแบบคือถ้า
ไปไปยุ่งถึงเขาแบบคือหนุ่ยกลัวเขาจะทำเนี่ยนี่ก็เลย
ไม่ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาเลยเยอะอะที่ว่าแบบเมายาแล้ว
ฆ่าพ่อแม่อะไรแบบเนี้ยคือเยอะเหมือนกันซึ่งแบบไม่ได้ฆ่าพ่อแม่อย่าง
แต่สุดท้ายเนี่ยนะคะทางตำรวจค่ะ
ก็บอกว่าพอเค้นสอบผู้ต้องหาแบบเค้นสอบอย่างหนักอะครับ
สุดท้ายเขาก็รู้ค่ะเขาก็รู้ตัวว่าเขาฆ่าพ่อ
เขาก็รับสารภาพว่าฆ่าพ่อตัวเองจริง
แล้วก็บอกด้วยว่าสาเหตุก็คือทะเลาะกันเรื่องเงิน
นี่ค่ะก็แจ้งข้อหาฆ่าบุพการีนะคะ
อ่า